มาดูคดีควันหลงเขาดาวปีใหม่ที่จังหวัดระนองกันหน่อยนะคะ
ในคืนวันเขาดาวมีกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มขี่รถจักรยานยนต์ไล่ยิงกันนะคะ
เหตุการณ์วันนั้นมีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนด้วยกันค่ะ
ตำรวจก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดได้หลักฐานต่างเนี่ยนะคะ
สามารถจับกลุ่มตัวกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มนี้ได้แล้ว
ส่วนมากแล้วเป็นวัยรุ่นอายุ สิบสี่ถึงสิบหก ปีเท่านั้นเองนะคะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดส่วนหนึ่งที่เป็นหลักฐานสำคัญนะคะ
บันทึกภาพช่วงวัยรุ่นเขายิงกันที่ซอยเก้าหมู่ที่สี่ตำบลบางริ้นอำเภอเมืองระนอง
ล่าสุดพนักงานสอบสวนสภ.เมืองระนองบอกว่า
กลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มเขาทะเลาะวิวาดกันมาต่อเนื่อง
จากงานเขาดาวใกล้กับภูเขาย่าแล้วก็ไล่กันมาเรื่อย
จนถึงจุดเกิดเหตุก็คือชุมชนซอยเก้า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกนะคะประมาณตีสองของหนึ่งมกราคมที่ผ่านมาค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่ก็จะจับภาพได้นะคะ
วัยรุ่นกลุ่มแรกขี่รถจักรยานยนต์มาก่อนนะคะ
เป็นภาพเมื่อสักครู่นี้แล้วก็มาจอดแล้วก็คว่างปลาขวดใส่กัน
จากนั้นมีผู้ชายอายุประมาณ สิบสี่ ปีเดินลงมาจากรถจักรยานยนต์
ชักปืนยิงออกไปยิงสวนออกไปใส่กลุ่มคู่อริหนึ่งนัด
จากการยิงครั้งนี้ทำให้นายสิทธิพงศ์อิทรโรยอินทรโรยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีได้รับบาดเจ็บ
ตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
จากการสอบถามทราบว่า กลุ่มวัยรุ่นซอยเก้ากับซอยสิบในชุมชนเดียวกันเนี่ย
เขามีปัญหาทะเลาะกันมาตลอดเลยซอยอยู่ข้างกัน
ก่อนหน้านี้มีรายงานว่านายสิทธิพงศ์ผู้บาดเจ็บเป็นพลทหารเกณฑ์สังกัดค่ายทหารแห่งหนึ่งที่ระนอง
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะสอบถามไปที่พันเอกธานีเกียรติสารผู้บังคับกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ยี่สิบห้า
แล้วไม่กลับมาที่ค่ายอีกเลยนะคะ ทางทหารก็ได้ทำบันทึกขาดหนีราชการไปแล้ว ซึ่งหลังจากนี้จะให้เวลาในการรักษาตัว
ก็คือผู้บาดเจ็บแล้วจะนำตัวมาลงโทษทางทหารต่อไป
วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปไปตรวจสอบสถานที่จริงเนี่ยนะคะ
พบว่าไปเจอรถยนต์ของนายวิโรจน์เชื้อวงอายุ สี่สิบแปด ปี ซึ่งจอดอยู่ในจุดเกิดเหตุ
จุดที่วัยรุ่นเขาปลาข้าวของใส่กันยิงใส่กันได้รับความเสียหายเนี่ย
เป็นรอยกระสุนที่บริเวณกันชนด้านหน้าเนี่ยนะคะล่าสุด ตำรวจใช้เวลาสองวัน
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดจับตัวกลุ่มวัยรุ่นได้แล้วเนี่ย
บางคนตัวเล็กนิดเดียวเองนะคะเพราะว่ายังคงเป็นเยาวชนอยู่เลยค่ะ
อายุระหว่าง สิบสี่ถึงสิบหก ปีนะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมด
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ
ทราบว่าเป็นช่วงเวลาที่ก็อยากจะปล่อยให้ลูกได้ทำอะไรตามใจตัวเองบ้าง
เป็นช่วงเทศกาลแต่ว่าก็ต้องกวดขันกันหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเขาไปก่อเหตุแบบนี้